มีเด็กหนุ่มวัยสิบห้าปีคนหนึ่ง
เขาไปกับเพื่อนไปตลาดนกฮูกแถวนนทบุรี

ไม่น่าเชื่อนะฮะเดี๋ยวนี้แทงกันตายง่ายมากนะฮะ

ช่วงที่มันมีเล่นสเก็ตเขาทำเป็นลานสเก็ต

ตอนนี้เนี่ยเจ็บสาหัสอยู่นะฮะถูกแทงไปแล้วนะครับ

นาทีที่ถูกแทงแล้วก็นอน
เนี่ยฟุบอยู่ที่พื้น

มีช่วงหนึ่งเขาเด้งลุกขึ้นมา

เพราะว่าโดนแทงเข้าไปหลายแผลเหลือเกิน

หลังจากถูกแทงเข้าไปเนี่ย

ก็มีคนแจ้งตำรวจสพรัฐนาธิเบสให้มาตรวจสอบนะฮะ
กู้ภัยก็มาแต่มาถึงพบว่าเขาเสียชีวิตแล้วนะครับ
เป็นตลาดนัดนกฮูกนะครับอยู่ที่ตำบลบางกระสออำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
ผู้ที่ถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัสก่อนที่จะเสียชีวิต
ชื่อสัจจะนะครับอายุสิบห้าปี
บาดแผลที่ถูกแทงนะครับถูกแทงเข้ากลางหลังสองแผล
ชายโครงซ้ายหนึ่งแผลชายโครงขวาหนึ่งแผลแขนซ้ายหนึ่งแผล
และหัวไหล่ซ้ายอีกหนึ่งแผล หกแผลไหมคะเนี่ย
หลายแผลเหลือเกิน สุดท้ายเลือดออกเยอะมากนะฮะ ค่ะ
กู้ภัยพยายามช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลพระนั่งเกล้านะครับที่อยู่ใกล้
แต่ไม่ทันนะครับเสียชีวิตเพื่อนที่มาด้วยกันกับผู้ตายบอกว่า
มาตลาดนกฮูกกันนะฮะ เพื่อจะมาซื้อของนะครับ
แล้วมาเจอกับกลุ่มผู้ก่อเหตุก็เลยมีการท้าทายกัน
ทางฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ยชักมีดออกมาจากกางเกงนะครับ
ทำให้ตัวของน้องที่เล่าให้เราฟังเนี่ยนะฮะคืออัตภพลเนี่ย
ที่มากับสัจจะที่เสียชีวิตเขาก็วิ่งหนี แต่สัจจะวิ่งไม่ทันนะฮะ ค่ะ
หนีไม่ทันถูกไล่ตามทันก็เลยถูกคนก่อเหตุที่ชื่อพีรพัฒน์เนี่ย
แทงใส่เขาหลายครั้ง แล้วก็พากันออกมาขอความช่วยเหลือที่หน้าตลาดนกฮูก
จนกระทั่งมีกู้ภัยมามีตำรวจมาแต่สุดท้ายก็ช่วยไม่ทัน
ทำให้น้องสัจจะหรือว่าน้องโต้เสียชีวิตอยู่ที่ตลาดตรงนี้นะฮะ
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวคนก่อเหตุได้นะครับ
พีรพัฒน์นะครับอายุสิบห้าปีเท่ากับผู้ตายเลย
ซ่อนตัวอยู่หลังตลาดพร้อมกับมีดที่ใช้ก่อเหตุ
เสื้อดำนี่นะฮะคนนี้นะครับ มีดที่ใช้ก่อเหตุเป็นมีดปลายแหลมยาวสิบนิ้วหนึ่งเล่ม
พีรพัฒน์เนี่ยสารภาพอ้างว่าเมื่อคืนนี้เขานัดเพื่อนมาเดินเล่นที่ตลาดนกฮูก
ตอนที่กำลังจอดรถกลุ่มของสัจจะผู้ตายมาตะโกนด่าพวกเขาก่อน
พีรพัฒน์บอกว่าผมก็เลยไปซื้อมีดจากร้านขายของยี่สิบบาทมาเล่มหนึ่ง
เพื่อเอาไว้ป้องกันตัว แต่สัจจะกับเพื่อนเนี่ยยังเดินตามมาหาเรื่องอีก
แล้วสัจจะนี่แหละวิ่งเข้ามาหาก่อนจะเอามีดมาแทง พิรพัฒน์บอกว่าผมก็เลยใช้มีดที่ซื้อมาเนี่ย
แทงสวนใส่ไปสี่ห้าที ทำให้สัจจะเนี่ยล้มฟุบลงกับที่ส่วนตัวเขาเนี่ยก็วิ่งหนีไปอยู่หลังตลาด
อันนี้คำสารภาพที่ผู้ต้องหาเขาบอกนะครับแต่ตำรวจบอกในตลาดเขามีกล้องอยู่นะ
ก็ให้การ ไม่เหมือนกับที่เพื่อนผู้ตายบอกนะฮะคนละอย่างกันเลยนะครับ
ส่วนนี้คือวัดชมพูเวกที่นนทบุรีนะครับ
วันนี้ญาติรับศพน้องโต้หรือว่าสัจจะที่เสียชีวิตเนี่ยมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่นะครับ
ก็มีครอบครัวมีเพื่อนที่มาแสดงความอาลัยกัน
ที่ร้องไห้อยู่เนี่ยนี่คือคุณย่าของโต้นะฮะ
คุณย่าอายุหกสิบแปดปีแล้วคุณย่าประพา
คุณย่าบอกว่า หลานชายก็คือ โต้เนี่ย ไม่มีพ่อแม่กำพร้าพ่อกับแม่
ย่าก็ดูแลตั้งแต่เด็กคือพ่อเขาเสียชีวิตส่วนแม่เขาก็หนีหายไปไหนก็ไม่รู้
ย่าเองก็ฝากผีฝากไข้กับหลานชายคนนี้นี่แหละ
เลี้ยงดูมาถึงสิบห้าปี หลานชายจะคอยหาข้าวหาปลาให้กินนะ
แล้วก็หารายได้พิเศษด้วยการไปทำงานช่วยเหลือที่วัด
ทีนี้พอไม่มีหลานแล้วเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน
นี่ฮะคุณย่าก็ร้องไห้นะครับ
ย่าบอกย่าเองก็ป่วยหลายโรคเดินก็ไม่ไหว

ทีนี้ก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยคุณย่าบอกว่ามันเหมือนกับมีรางสังหรณ์นะฮะ
เพราะว่าฝันถึงหลานชายอยู่สามคืนติด
ฝันเห็นหลานชายเนี่ยยืนอยู่ไกล
ย่าก็ตะโกนถามบอกเอาโต้ไม่กลับบ้านเหรอลูก
ยังไงก็กลับบ้านบ้างย่าคิดถึง

แถมยังมีนกแสกเนี่ยบินผ่านหน้าบ้านมาส่งเสียงร้องอีกนะครับ
สุดท้ายเมื่อคืนนี้หลานชายถูกแทงเสียชีวิต
คุณย่าบอกว่ายังไงก็ไม่ให้อภัยคนก่อเหตุนะฮะ

ท่านผู้ชมส่งข้อความ
มาที่เพจ เฟซบุ๊ก ไทยรัฐนิวโชว์ ที่ไลน์ที่หน้าจอด้วย คือบางท่านบอกผู้ต้องหาบอกป้องกันตัวป้องกันตัวอะไรแทงเข้าไปห้าหกแผล เราได้คุยกับเพื่อน ค่ะ อืม
พี่ของโต้นะฮะน้องโต้ที่เสียชีวิตนะฮะเพื่อนรุ่นพี่เขาบอกว่าเขาก็อยู่ในเหตุการณ์นะ

ฝั่งคู่กรณีคือนายพีรพัฒน์มือแทงเนี่ย
เดินอยู่แถวร้านขายของยี่สิบบาททุกอย่าง
จังหวะที่เขาเดินผ่านร้านนี้กันเนี่ย

ที่ตะโกนมาบอกมึงมาดิ
แล้วก็ชักมีดออกมาจากกระเป๋าเสื้อ
แล้วทำท่าจะพุ่งเข้ามาหาโต้อยู่หลายครั้ง
จนสุดท้ายเนี่ยต้องพากันเดินหนีวิ่งหนี
ตัวของเพื่อนรุ่นพี่เนี่ยบอกว่าก็เลยทีนี้ก็แยกแตกกระจายกันแล้ว

เขาบอกเขาก็เลยกลับมาที่วัดก่อน
รู้อีกทีก็คือเอ้าโต้เดินหนีมาไม่ทันถูกแทงเสียชีวิต
เชื่อว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยน่าจะจากการที่มือแทงเนี่ยเข้าใจผิด

เข้าใจผิดว่ากลุ่มพวกเขาที่เจอเมื่อคืนที่หน้าร้านยี่สิบบาทคือกลุ่มคู่อริ
เพราะว่าหน้ามันอาจจะคล้ายกัน
พอเจอพวกเขาเดินผ่านมาเนี่ยก็เลยชักมีดมาแล้วตะโกน
บอกมึงมาดิมึงมาดิแล้วก็ไล่แทงโต้
ใช่น่าจะเข้าใจผิดครับเพราะผมเดินจังหวะผมเดินเดินตามหลังเขา
เหมือนเขาแบบเข้าใจผิดว่าผมไปหาเรื่องเขาเขาเลยหันมาแทงน้องครับ
แต่ที่จริงผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปหาเรื่องเขาอยู่แล้ว
เพราะผมก็ไม่รู้จักเขาแต่ผมก็คือผมหันไปมองตามปกติอยู่แล้ว
ผมเจอใครผมก็มองอยู่แล้วครับเผื่อคนรู้จักผม
เพราะผมคนรู้จักในโนฮูเวลาผมไปผมก็รู้จักหมด

โอ้โห คือถ้ามันเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยมันจะไม่ถามกันหน่อยเหรอ
หรือจะไม่ดูให้ชัวร์กันนิดเหรอว่าใช่หรือไม่ใช่ว่าคนที่มีเรื่องกับเราเนี่ย
ไม่แต่คือจะแทงผิดแทงถูกเนี่ยมันก็ผิดตั้งแต่คิดจะแทงเขาแล้วไง
โอ้โหดูสิแล้วนี่ไปบอกว่าเขาจะมาแทงก่อน
ก็เลยจะแทงเพื่อป้องกันตัว ไหนมีดไหนอาวุธล่ะ
ท่านผู้ชมครับนายพิรพัฒน์นะครับตำรวจแจ้งข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็เรื่องการพาอาวุธมีดไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ

สพรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรีได้ตัวมาเรียบร้อยแล้ว
ก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนกันต่อไป